มาที่เรื่องนี้นะคะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย

เห็นแบบนี้สี่สิบแปดแล้วคุณแม่
เดี๋ยวถ้าพูดสี่สิบแปดยังไม่ค่อยรู้สึก

ดูหุ่นเอ่ยนะคะดูผิวเอ่ยดูท่าโพสต์เอ่ย
แซ่บซีดร้องครางกันทั้งบางเลยนะคะ
และแววมาว่าหลังสงการนักร้องสาวตัวแม่คนนี้นะคะ
จะจัดแถลงคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบหลายสิบปีด้วย
เห็นว่าจองฮอจองวันไว้แล้วด้วย

นอกจากคลานเข่านะคะแล้วก็หมอบกราบค่ะ

พุงมันใหญ่แม่ก้มไม่ลงจริงคุณค่ะ
กลับไม่ลงติดพุง เออนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่แซ่บซีดแค่คุณมาช่านะ
ลูกชายคุณมาช่า คุณกายคุณกาย
ก็มีการโชว์แผงอกขาวเหมือนกันนะจ๊ะ